เพราะว่าปกติแล้วพอนึกถึงภาพวัดตอนกลางคืนเนี่ย

เขาก็เลยคิดกันขึ้นมาว่าเราควรจะทำโคมไฟส่องสว่างเนอะ
คนจะได้แบบเห็นทางด้วยแล้วก็ไม่น่ากลัว
แต่อยากให้สังเกตดูเพราะโคมไฟที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน

มันเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่ใส่ข้าวอะ
อ นี่คือโคมไฟส่องสว่างที่เรียงรายบนถนน
เรียบคลองชลประธานหน้าวัดพายทองในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
ที่มันดูแปลกเพราะว่าสิ่งที่เขาเอามาทำเป็นโคมไฟเนี่ย
คือหม้อแบ่งใส่ข้าวคุณผู้ชม
ไอเดียนี้เนี่ยนะคะก็มาจากเจ้าอาวาสวัดและกรรมการวัดนี่แหละ
สาเหตุที่เขาดัดแปลงเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นโคมไฟเพราะอะไร
คือเขาเห็นว่าหม้อแบ่งใส่ข้าวของวัดเนี่ยมันชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้เยอะเลยค่ะ
ก็ถูกทิ้งไว้เกะกะเต็มวัดเอ๊ะจะทำยังไงดีจะทิ้งดีไหมหรือจะยังไง
นึกขึ้นมาได้เออวัดเราเนี่ยไฟมันก็ยังไม่ได้ส่องสว่างมากนักตอนรายทางแบบนี้
เอามาทำโคมไฟก็แล้วกันประชาชนที่สัญจรไปมาในยามค่ำคืน
จะได้เห็นทางชัดเจนขึ้นแถมไม่ต้องกลัววัดด้วย ครับ
ที่สำคัญที่สุดประหยัดมากค่ะเพราะอะไรก็มีของอยู่แล้วอะ
พานเอ่ยหม้อแบ่งข้าวเอ่ยฝาหม้อเอยที่มันชำรุดเสียหายเต็มไปหมดเลย
มันก็สวยนะมิ้น สวยมินว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าราคาแพงโคมไฟต่างอะไรพวกนี้
ไม่ต้องไปเสียเงินให้เขาเอาของที่มีอยู่แล้วนี่แหละมาประยุกต์ใช้
นี่คือนายประทีบแก้วมณีค่ะเป็นกำนันตำบลสายทอง
ก็บอกว่าอุ้ยโคมไฟส่องสว่างอันนี้นะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยหม้อแบ่งข้าวฝาหม้อพานชำรุดมีเพียบ
เหล็กยึดโคมไฟก็เป็นเหล็กเก่าแต่เอามาทาสีใหม่
หลอดไฟเนี่ยชาวบ้านเขาชอบเอามาถวายพระอยู่แล้ว
ก็มีอยู่เยอะแยะถ้าจะต้องซื้อจริงจริง
มีเพียงแค่สายไฟกับอุปกรณ์อื่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากของที่ชำรุดแล้วก็ไม่เสียเปล่า
แถมยังเอามาดัดแปลงให้ดูเก๋ดูสวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย